คุณผู้ชมคะไปที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาแห่ไปขอเลขเด็ด
ที่วัดเลยหลงค่ะที่ไปขอเพราะว่า
พระพุทธรูปของหลวงพ่อศรีสะอาดเนี่ยนะคะ
ตักแล้วก็ที่มือเนี่ยมันมีจอมปลวกเกิดขึ้นมา
แล้วลักษณะจอมปลวกเนี่ยมันไม่ใช่จอมปลวกธรรมดา
มันเหมือนเสียญพญานาคเจ็ดเสียนนี่
ไหนฮะ ไหนอะ นี่ไง อ๋อเล็ก มีเลข นี่ไง
เฮ้ยแต่มันมองอย่างนี้ก็เหมือนนะ

ถ้าคุณจะมองเป็นดอกไม้คุณก็มองเห็นได้เหมือนกัน

ดิฉันว่าเหมือนมือเหมือนไหม

แล้วแต่คนจะมองอ่านี่คือองค์หลวงพ่อศรีสะอาดนะคะ
เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นก่ออิจฉาปูน
เป็นศิลปะลาวที่มีอายุหนึ่งร้อยสิบแปดปีแล้ว
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่มือขวาและตักขวาองค์พระพุทธรูปเนี่ยนะ
มีจอมปลวกโผล่ออกมาเขาบอกว่าลักษณะคล้ายเสียญพญานาคเจ็ดเสียน
ซึ่งวัดนี้ก็คือวัดเลยหลงหรือว่าวัดศรีสุธาวาสพระอารามหลวงนะคะ

ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้ปุ๊บไปเลยจ้าขอโชคลาภขอเลขเด็ดกัน
นายสว่างอภัยวัยหกสิบห้าปีหรือว่าลุงแว่น
เล่าให้ฟังบอกว่าหลวงพ่อศรีสะอาดเนี่ย

หน้าตากกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

เมื่อก่อนหลวงพ่อศรีสะอาดอยู่ที่วัดศรีสะอาดริมแม่น้ำเลย

ตลิ่งถูกแม่น้ำเลยกัดซะจนตลิ่งมันพัง
ชาวบ้านและพระสงฆ์ก็เลยอันเชิญมาไว้ที่พระอุโบสถในวัดเลยหลงแห่งนี้
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า
ตอนที่กำลังเกาะสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ศรีจันทร์เนี่ยนะ
มีภรรยาของหัวหน้าคนงานเกาะสร้างคนหนึ่ง

เรื่องที่ว่าแปลกก็คือพอถึงวันพระแปดค่ำและสิบห้าค่ำทีไร
ผู้หญิงคนนี้จะดิ้นทุรนทุรายคล้ายงูถูกตีค่ะ
สุดท้ายเลยต้องมีการมาขอคำมากันที่สาราริมแม่น้ำเลย

แหม่มันมีเรื่องที่ดูแล้วเอ๊ะมันมีความศักดิ์สิทธิ์มันมีความขลัง

ชาวบ้านก็เลยแห่มาขอเลขขอลาบกันนะคะ
บอกเลขได้ไหมอะได้ได้เหรอ
เขาบอกว่าเขาเห็นตีเป็นเลข
แล้วแต่จะไปกลับกันจะไปบวกกันจะไปลบกันหรืออะไร
ก็เอ๊ะนี่ไงมันมีตัวเลขเขียนไว้ใช่ไหม
แต่ก็ต้องย้ำนะให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณ